สมตัวเลขกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมวันนี้ ยี่สิบเจ็ด แล้วเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะ คะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่จิ้งหรีดขาวเจ้าพ่อจอมทัพ มารออยู่แล้วเชียวในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ เออ ครับอืม อ่า
เราก็ว่า นี่เลย นี่ เออใครนะ
นี่ไงแม่ค้าแผงลอตเตอรี่ก็บอกว่าอุ๊ยไม่ได้มองหน้าพอมองหน้าแล้วก็อุ๊ยพี่จิ้งหรีดขาว เหมาไปเพียบเลยค่ะพี่จิ้งหรีดได้เลขอะไรมาบ้างอะ ห้าคู่แบบนี้ค่ะ ก็มีเลขสี่ศูนย์สี่ สี่สี่ศูนย์ เก้าหนึ่งสาม ห้าสองเก้าแล้วก็ศูนย์สองห้าเผื่อใครจะอืมอ่า ครับ เกาะตามพี่จิ้งหรีดขาวไปนะคะเผื่อจะดวงดีเอาก็ตามกันได้เลยค่ะ
นอกจากพี่จิ้งหรีดขาวแล้วเจ้าพ่อจอมทัพนะคะ ลูกแม่อ๋อมดูหน่อยซิผลงานศิลปะของเจ้าพ่อจอมทัพเป็นยังไงบ้าง บอกว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่นะ พอดูภาพแล้วเนี่ยก็เหมือนกับการเฉลิมฉลองแล้วค่ะ แต่เอ๊ะมองไปเนี่ยคุณผู้ชมมีเลขด้วยใช่ไหมอะมีเลขแบบห้าศูนย์สองแล้วถ้าเกิดว่าจำข่าวเลขของพี่จิ้งหรีดขาวได้พี่จิ้ง
หาง ก็มีชาวบ้านตาดีไปเห็นเหมือนกันนี่ นี่สองหางนะจิ้งเหรน
แล้วบอกว่าให้สังเกตตรงโคนหางของจิ้งเหรนครับ เหรอมันมีเลขอะไรอะ
มีเลขโผล่มาสามตัวพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต เขาบอกว่าเป็นแปดห้าเจ็ดนะ
ตรงไหน เออ เออ นะฮะ เออยังไม่เห็นกัน ตรงโคนหางครับ เออ อะ
ใครอยากตามตามได้แปดห้าเจ็ดแล้วก็มีกล้วยแปลกโอ้โหบ้าน ครับ
บ้านป้าละเอียดนี่เยอะเหลือเกิน อันนี้กล้วยแปลกเห็นไหมตัดทิ้งไปแล้ว
เจ้าของบ้านตัดทิ้งไปแล้วมันยังออกปลีออกเครือออกลูกมาพร้อมกันอีกสองต้นด้วย
ชาวบ้านบอกเดี๋ยวจะนำตัวเลขที่ทั้งหมดเนี่ยที่เจอจากบ้านป้าละเอียดเนี่ย
เอาไปเสี่ยงมันให้หมดเลยแล้วกันทั้ง บ้านเลขที่บ้านเลขที่อะไรสอง ค่ะ
หมู่สี่ อายุป้าละเอียดเจ็ดสิบสองปี มีรถเก๋งด้วยทะเบียนหนึ่งสี่แปดห้า อ่า อ่า
มอเตอร์ไซค์ไหม มอเตอร์ไซค์อ่าเอารถเก๋งก่อน อ่า
ฮอนด้าโอ้เก่ากึกเชียว หนึ่งสี่แปดห้า แล้วก็มอเตอร์ไซค์เจ็ดหนึ่งสามหกครับ
ของป้าละเอียดนะฮะโอ้หลายอย่างเลย อ่า คุณผู้ชม
กากา กากา อ้าว เฮ้ย อีการ้องอาห้อยอาห้อย เกิดไม่ทันอีกแล้วดิ เกิดไม่ทันอีกแล้วดิแต่อีกาตัวนี้ สมชายสมชายจิกเลขอะไรสมชาย โอ้โหนั่นการ์ตูน นั่นการ์ตูนแล้ว
เอาเลขอะไร
อ่าฮะ เอาเลขอะไรไปอะ หนึ่งเหรอ อันนี้ หนึ่งหนึ่งถึงศูนย์ บนบน เลขหนึ่ง เอาไปแล้วเหลืออีกแค่นี้ สมชาย เป็นชื่อของอีกาตัวนี้ครับ
ชื่อสมชายจริงนะจิกจังเลยจิกได้เลขอะไรล่ะคือคือในฝานะคุณผู้ชม
จะมีเลขศูนย์ถึงเก้าสมชายจิกนะครับจิกกี่ฝาต้องบอกจำนวนฝาด้วยเดี๋ยวเผื่อคนเอาไปใช้
จำนวนสองฝาเลขห้ากับเลขหนึ่งฮะมีคนบอกว่าเจ้าของคลิปบอกมีคนขอมาตาดีได้
ตาร้ายเราอย่าไปพูดถึง โชคลาภเรื่องดวงเป็นเรื่องของวาสนา
ชาวเน็ตบอกว่าสมชายน่ารักมาก บางคนบอกว่ามาแน่นะสมชายนะครับ
ตั้งแต่ตัวเล็กหรือเปล่าคะอ่าบางคนเห็นอีกาบินมาเป็นฝูงไม่เคยเห็นตัวเล็กแบบนี้นะฮะ
ค่ะ พาไปดูกันเลยละกันคุณผู้ชม วัดนี้อดีตเคยร้าง แต่พอมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไม่ร้างละค่ะที่ชุมพร อืม ฮะ
จะพาไปดูว่าช็อตนี้บรรยากาศตรงนี้เนี่ยมีคนถ่ายคลิปไว้บอกว่าโดนแฝงร่าง

โอ้โหกลิ้งอยู่หลายรอบ เนี่ยนอนกลิ้งอยู่แบบนี้ค่ะซึ่งจุดตรงนี้คือจุดที่เขาให้ไหว้รูปปั้นเจ้าพ่อ ฮะ
เป็นเจ้าพ่อเสือเจ้าป่านะคะอยู่ที่วัดนี้แหละทีนี้คนที่มาด้วยเนี่ยต้องจับเธอนะ
แล้วเธอก็มีจังหวะสะบัดด้วยค่ะคือบางคนก็เชื่อว่าที่ผู้หญิงคนนี้อาการแปลกเนี่ย
เพราะว่าโดนแฝงร่างคลิปนี้เนี่ยผู้หญิงที่เขามาทำบุญเขาถ่ายคลิปไว้
บอกว่าจริงผู้หญิงในคลิปไม่ใช่คนไทยนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นคนชาติไหนกันแน่
ผู้หญิงคนนี้เขาวูบลงไปแล้วก็ไปนอนตอนแรกยังคิดว่าเป็นลมอยู่เลย
แล้วแถวนั้นเขาก็จะขอยาดมกันใช่ไหมแป๊บเดียวผู้หญิงคนนี้กลิ้งไปกลิ้งมา
ไม่ได้เป็นลมนี่นะสุดท้ายมีคนมาช่วยพยุงออกไปนะคะ
แล้ววัดนี้เนี่ยวัดร้างกลางป่าเมืองชุมพรหรือว่าวัดเขาเจดีวิสัยไตรรัตนาราม
ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าวัดพระใหญ่วัดพระใหญ่อยู่ที่อำเภอเมืองเนี่ย
ดังเพราะอะไรมีคนเคยไปอธิษฐานไงขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วเดี๋ยวจะมาบูรณวัดหลังจากนั้นเธอก็ถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสอง
ล้านบาทจริงจากวัดร้างก็กลายเป็นไม่ร้างแล้ว
แผงลอตเตอรี่ไปอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยค่ะ
ว่างวดนี้จะมีคนถูกรางวัลจากเลขเด็ดของวัดนี้ไหม

ธานีครับที่วัดหนองกระดี่อำเภอทัพทัน
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหกลุ่มชาวบ้านเขาไปกันเยอะเลยครับ
เป็นงานอันเชิญยกส่วนเสียนรูปหล่อหลวงพ่อเคลือบวาจาศักดิ์สิทธิ์
ใหญ่ที่สุดในโลกคุณผู้ชมคือถ้าประกอบเป็นองค์อย่างสมบูรณ์แล้วเสร็จเนี่ย
จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเคลือบที่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกขนาดหน้าตักกว้างสิบสองเมตร
สูงสิบห้าเมตรหนักกว่าสี่สิบห้าตันชาวบ้านก็ต้องไปกันเยอะเลย
นี่มีรำวงด้วยชาวบ้านยังขนานนามหลวงพ่อเคลือบว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำสแกกรัง
เพราะเป็นเกจิที่มีวิทยาคมเข้มขลังครับ ช่วยคุ้มครองชาวบ้านให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ
บันดาลโชคลาภให้ชาวบ้านอีกด้วยก็เลยมีคนมาไหว้ขอพรกันเป็นประจำ
ในงานนี้ชาวบ้านคนนิยมตัวเลขไม่พลาดหรอกมาส่องหาเลขเด็ดจากป้ายทะเบียนรถเครนสิ
รถเครนที่ใช้ในการยกส่วนเสียนรูปหล่อหลวงพ่อเคลือบนี่แหละจะนำไปเสี่ยงโชคนี่ฮะ
เขาชี้เลยชี้นำสายตามาแบบนี้ทะเบียนสีเหลืองเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้าครับ
คุณผู้ชมครับผมจะพาไปแก้ปริศนานะครับตีเลขจากต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทอง
คุณผู้ชมฮะ ไปกันที่วัดศรีอุทุมพรคุณผู้ชมหรือว่าวัดหลวงพ่อจ้อย
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มีชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภ
จากต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทองนี่ฮะอยู่ด้านหลังนะครับ
เป็นท่อนสีดำอยู่ด้านหลังนี่แหละฮะนะครับอายุกว่าสองร้อยปีเมื่อวานนี้
ชาวบ้านเล่าบอกว่าเคยดูข่าวดูข่าวช่องไหน
ดูไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อ่าก็เลยอยากจะมาสักครั้งหนึ่ง ก็เยี่ยมเลย
อยากจะมาดูมาตีเลขปริศนาด้วยตาของตัวเอง
งานนี้ไม่พลาดครับเขาบอกว่าเขาเห็นเลขเลยนะ
ข้อความระบุว่า ปลากับหงสองตัวขึ้นบน หงเจ็ดตัวลงต่ำ
คุณผู้ชมตีได้ว่ายังไงถ้าตียังไม่ออก
ก็ดูเลขที่เขาเขียน นำสายตาเอาไว้หน่อยก็แล้วกัน ครับ
นะครับแล้วก็อ้าวใครชอบเลขไหนก็ลองดูครับ